คุณผู้ชมครับมาติดตามความคืบหน้าการบุรณปฏิสังขร
พระบรมธาตุนครศรีธรรมราช
ซึ่งเป็นพระบรมธาตุที่มีความเก่าแก่อายุเกือบพันปี

แล้วก็มีการเตรียมนำเสนอเอกสาร
เพื่อขึ้นเป็นมรดกโลกนั่นเองนะครับ
ก็ทำการบูรณปฏิสังขรมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
แล้วการบุรณปฏิสังขรส่วนที่สำคัญที่สุด
นั่นก็คือส่วนปลียอด

ก็จะต้องถูกนำมาบูรณปฏิสังขร
ถูกนำลงมาจัดเก็บไว้ที่
คลังเก็บรักษาทองคำไว้ก่อน
นี่แหละครับคือห้องคลังหรือที่ห้องนิรภัยนะครับ
ภายในพระวิหารธรรมศาลาวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร

นายสมนึกพรมเชียนขออภัยพรมเขียว ปลัดจังหวัดนครศรีธรรมราช
พร้อมด้วยคณะกรรมการรักษาความปลอดภัย
ทหารตำรวจฝ่ายปกครอง
ตลอดจนเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องและก็สื่อมวลชนนะครับ
ร่วมสังเกตการณ์การขนย้ายกลีบบัวทองคำ
น้ำหนักรวมประมาณ สิบแปด กิโลกรัม
ซึ่งกรมศิลปากรได้นำลงมาจากปลียอดขององค์พระบรมธาตุเจดี
เพื่อที่จะนำมาหลอมใหม่ปฏิสังขร

จากนั้นนายขจรเกียรติรักพาณิชมณี

นครศรีธรรมราชพร้อมทั้งคณะกรรมการและผู้เกี่ยวข้อง

ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัด
สาขาศูนย์สรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่านครศรีธรรมราช
เพื่อรับทองคำแท่งน้ำหนักรวม สิบสี่ กิโลกรัม

งบกลุ่มจังหวัดภาคใต้ตอนบน
แล้วก็นำไปจัดซื้อทองคำเหล่านี้นะฮะ
ก่อนที่จะนำไปหลอมรวมกับทองคำเก่า
ซึ่งเป็นทองคำจากปลียอดขององค์พระธาตุเนี่ยนะครับ
โดยทองคำจากผู้มีจิตศรัทธา

ที่มีการร่วมบริจาคกันเข้ามาประมาณ ยี่สิบสอง กิโลกรัม
ก็จะถูกนำมาหลอมรวมด้วยเช่นเดียวกัน
เท่ากับตอนนี้มีทองคำเดิม
ก็คือทองคำจากปลียอดขององค์พระธาตุ
แล้วก็มีทองคำใหม่ที่ทางจังหวัดจัดซื้อ
รวมถึงมีทองคำจากศรัทธาของพี่น้องประชาชน
ของพุทธศาสนิกชนด้วยจะมาหลอมรวมกันนะครับ
แล้วก็มีการส่งมอบทองเหล่านี้ทั้งหมดให้แก่กรมศิลปากร
เพื่อดำเนินการรีดจัดทำเป็นกลีบบัวทองคว่ำ

และนำขึ้นไปประดับบนยอดองค์พระบรมธาตุเจดี
ตามลำดับต่อไปเนี่ยนะครับ